อันนี้เบื้องหน้าไปแล้วมาดูคนที่ผลักดัน
เป็นคนเบื้องหลังผลักดันให้คนเบื้องหน้า

นี่แหละถือว่าเป็นโมเมนต์สุดแสนประทับใจค่ะ
พี่เอสุภาชัยผู้จัดการส่วนตัวของซุปตาสาวอ้ำพัชราภานะคะ
เป็นรางวัลผู้สร้างชื่อเสียงและสร้างความโดดเด่นในแต่ละวงการ
พี่เอเขาได้มาในสาขาวัฒนธรรมและบันเทิงนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็กล่าวขอบคุณเวทีนี้แล้วก็บอกความในใจไปถึงดาราสาวคู่บุญค่ะ
คุณอ้ำบอกว่าวันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เขามีอาชีพนี้
เล่าว่าที่ผ่านมาหลายคนมักจะถามเขาว่ามาเป็นผู้จัดการดาราได้ยังไง
ว่ายังไงเอาไปฟังโมเมนต์เมื่อวานนี้เลยค่ะ

คนก็จะคิดว่าอั้มพัชราภาคือคนแรกที่ในบ้าน

ว้าวขอบคุณพี่เอนะคะ